เรื่องต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของคุณยายที่กำลังบ่น
บ่นเจ้าน้องเนี่ยบ่นจังเลยยายบ่นจังเลย
ว่ายังไงก็ไม่ตอบอย่ามายุ่งกับยายหือ ไม่มีประโยชน์ใครว่าไม่
นี้สลดแปะแปะ เอาเปรียบจัง
เลย เอาเปรียบยาย ยายก็จะล้มไม่ล้มเอาเปรียบยายแทนที่ไปไหนจะจูงยายไป ว่า ว่าหน้าก็ตลกเลย คุณจำได้ไหมคลิปนี้เป็นแบบว่า

ไปแบบนี้ตลอดเวลาอย่างเช่นคลิปนี้

แทนที่ไปไหนจะจูงยายยายก็แก่แล้วอะ
ก็ต้องให้ยายจูงลีโอแล้วลีโอก็เดินนำยายตลอดเลย

ถ้าเกิดเปลี่ยนหน้าที่กันให้เจ้าลีโอมาจูงยาย

ไม่ใช่จูงคือเดินเออคนแก่อยากจะให้ลูกหลานจูง

ไม่เหมือนที่คุณถูกจูงไม่เหมือนกัน
ใช่เวลามีคนมาจุงจมูกผมผมก็ต้องไปหมดทุกที่
ไม่เหมือนกันคุณอย่าคิดว่าเป็นเหมือนที่คุณเคยเป็น
แต่คุณยายก็บอกโอ้ทำไมลีโอไม่เดินจูงยาย

ยายก็ต้องมาเดินจูงลีโออยู่เลย
แล้วก็ยังมีคลิปอื่นที่ยายบ่นอาบน้ำไปด้วยบ่นไปด้วย
หน้ายายอาบน้ำลีโอ
หลายคลิปมากน่ารักมากคุณผู้ชม

คุณนัสราโหราศาสตร์นะคะ

กัดยับเละเทะหมดเลย

โดนใช่ไหม เขารู้เรื่องสุนัขเยอะ ใช่ใช่